แม้ว่าตัวเองเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกัน
อย่างอเล็กธิรเดชนะคะชวนหวานใจเต้ยจรินพร
รวมไปถึงทำอาหารให้ชาวบ้านทานด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะมาแจกของให้พ่อแม่พี่น้อง
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
โดยอเล็กเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ตัวเองเนี่ยพักงานละครมาแล้วสองเดือนเต็ม
ยังดีที่ทำรายการอาหารทางยูทูปบ้าง
เล็กก็ยอมรับนะคะว่าเครียดบ้าง

แต่วอนให้ตั้งสติอย่าวู้วามคิดสั้นฆ่าตัวตายกันเลยค่ะ

ถึงแม้สถานการณ์มันจะดีขึ้นก็จริงแต่เรายังผ่อนคลายกันไม่ค่อยได้

คนคนแทบทุกคนนะในช่วงอายุนี้เราไม่เคยเจอวิกฤตหนักขนาดนี้มาก่อน
ก็สู้ครับผมพวกเราช่วยอะไรกันได้เราก็ช่วย
ใครอยู่จุดไหนก็ตามก็สู้ครับทุกคน